มาติดตามข่าวคราวดราม่าของสองนักร้องสาวอย่างลาล่ากับลูลูกันบ้างดีกว่า
เหมือนว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะสั่นคลอนซะแล้วนะคะคุณผู้ชม
เพราะชาวเน็ตเนี่ยเขาจับสังเกตสังเกตจากอะไร
สังเกตจากข้อความที่ทั้งคู่ออกมาโพสต์เกี่ยวกับเรื่องราวความสัมพันธ์ของเพื่อน
ที่มันแบบแปลกเจ็บจี๊ดสุดแสบ
บอกว่าเพื่อนบางคนเป็นของขวัญบางคนเป็นบทเรียน
แฮชแท็กเวลาเปลี่ยนคนเปลี่ยน
ซึ่งเหล่าแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์ถามกันยกใหญ่นะคะว่า
ข้อความคมจังเป็นอะไรใจเย็นนะ
จากนั้นต่อมาค่ะสาวลาล่าเองก็ได้โพสต์บ้างเป็นคลิปกับสุนัข
พร้อมข้อความว่าหมาคือสัตว์สี่เท้ามีหางด้วย
ปากของหมาชอบงับงับกัดกัดถ้าเจอหมานักเลงไม่เป็นมิตรก็มีสิทธิ์โดนกัดได้
คนคือมนุษย์มีสองเท้าสองมือมีสติปัญญาทำมาหากินเองได้
มีปากพูดได้แฮชแท็กไม่ใช่มีปากไว้กัด
บอกให้ซิดบอแมนเซคืออีสานคือภาษาอีสานไว้ไล่หมา
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูจากคลิปจะได้อรรถรสกว่าค่ะ

เพื่อนที่ดีจะเข้าใจเราไม่ใช่อิจฉาเราที่เราได้ดี เออและล่าสุดค่ะอีก เอา
จริงไม่ตอแหลเพื่อนแท้ไม่หักหลัง โอ้อันนี้เป็นคำที่เขาโพสต์นะคำนั้นนะคะคุณผู้ชมโอ้โห สั้นคมได้ใจความเลยนะคะ
ซึ่งบันเทิงไทยรัฐเองก็ได้พยายามติดต่อสอบถาม
ยังสองนักร้องสาวทั้งคู่ก็บอกเหมือนกันนะคะว่า
แต่ว่าชาวเน็ตเขาก็จับสังเกตนะ
หรือว่ามันมีปมขัดแย้งลึกด้านธุรกิจอะไรแบบนี้หรือเปล่า

ใช่อันนี้เป็นสิ่งที่ชาวเน็ตเขาตั้งข้อสังเกตนะคะ